ผ่านค่ะมาดูบรรยากาศการขอโชคลาภนะคะ
หลายคนนึกถึงสถานที่แห่งนี้

เป็นสารเจ้าปู่เจ้ายี่กอหง
อยู่ที่ใกล้กับสอนอพระพลาชัยนะคะ
ซึ่งท่านได้เป็นผู้นำการเล่นหวยเข้ามาในประเทศไทย
จนกลายเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลในปัจจุบันนะคะ
ไปติดตามจากรายงานค่ะ
สวัสดีครับ ผมอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลพระพลาชัยเขตหนึ่งครับ
ซึ่งผมไม่ได้มาแจ้งความหรือมาติดต่อราชการอะไรหรอกนะครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่ศาลเจ้าปู่หยี่กอฮง
ซึ่งตั้งอยู่บนชั้นด่านฟ้าของสถานีตำรวจแห่งนี้
มีบรรดานักเสี่ยงโชคครับนิยมมาขอโชคขอลาภที่นี่
เดี๋ยวตามผมขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันเลยครับ
เมื่อเดินขึ้นมาถึงชั้นสี่เราจะพบกับสารพ่อปู่เจ้ายี่กอหง

หรืออากงของผู้ที่ชอบเสี่ยงโชค
เหตุผลที่สารพ่อปู่เจ้ายี่กอหง

เพราะแต่เดิมตรงนี้เคยเป็นบ้านของท่านนั่นเองครับ
ชื่อเดิมของท่านคือนายตียงแซ่แต้
ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ที่เดินทางมาอาศัยใต้โพธิสัมพันธ์ของแผ่นดินสยาม
ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
พ่อปู่เจ้ายี่ก่อหงท่านยังมีบรรดาศักดิ์เป็นถึงรองหัวหมื่นพระอนุวัตรราชนิยม
ดำรงตำแหน่งเป็นนายอากรบ่อนเบี้ยและเป็นเจ้าของโรงหวยก่อขอในสมัยอดีต
นอกจากท่านจะชอบเล่นหวยแล้ว ท่านยังชอบศึกษาวิชาอาคมจนแก่กล้า
มีผู้คนเลื่อมใสสัทธามากมายเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่
และเมื่อเสียชีวิตลงจึงมีผู้สร้างสารไว้บนโรงพักแห่งนี้
เพื่อให้ผู้คนได้กราบไหว้ ข้อจีโกห้องนี้ผมตอนเล็กพ่อผมพาผมมาไหว้
ก็คงเวลาผมตอนแรกๆพามาที่เมืองไทยเรียนหนังสือ แล้ว เวลาเรียนหนังสือผมมาที่นี่ขอทุกสิ่งทุกอย่างไปประกวดไปอะไรได้ที่หนึ่งได้ไหมขอพ่อปู่ช่วยโอ้จริงๆสำเร็จนะครับ ก็ขอให้มีแบบสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยเจอแต่คนดีๆแล้วก็การงานดีขึ้นมีรายได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอขอแล้วมันก็ก็ดีขึ้นแล้วก็กลับมา
ผมจะลองขอพรจากพ่อปู่เจ้ายี่กอหงดูบ้างนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมเครื่องเส้นไหว้ซึ่งประกอบด้วย
หมากคูยาสูบ ดอกดาวเรือง และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะครับ
หากใครนำเครื่องเส้นไหว้เหล่านี้มาถวาย
เชื่อกันว่าจะมีโชคดีกลับไปครับ
ผมตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้กับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ขอให้พ่อปู่เจ้าหยี่กอฮงประธานพร
รอดพ้นจากความลำบากด้วยเถิด

กับพ่อปู่เจ้าหยี่กอฮง
และนี่คือผลที่ได้ออกมาครับ
เศรษฐาโสลิน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ